นะครับว่าคดีนี้เนี่ยให้รายงานความคืบหน้ามาด้วยนะครับแล้วก็ให้ความเป็นธรรมแล้วก็ดูแลคดีอย่างเข้มงวดรัดกลุ่มความคืบหน้าคดีที่ ครูห้าคนกับรุ่นพี่ศิษย์เก่าอีกสองคนรวมเจ็ดคนนะครับ
ร่วมกันกระทำชำราวเด็กนักเรียนหญิงในโรงเรียนสองคนนะ
คนหนึ่งอยู่ชั้นม๒คนหนึ่งในปัจจุบันอยู่ชั้นม๔
แต่ว่าเด็กถูกกระทำตั้งแต่อยู่ม๓อายุสิบสี่กับสิบหกนะครับ
นี่คือผู้ต้องหาทั้งเจ็ดคน
แต่คดีนี้แยกเป็นสองสำนวนนะครับ
ก็คือเด็กหญิงชั้นมสองอายุสิบสี่เนี่ย
ถูกกระทำโดยครูห้าคนกับสิทธิ์เก่าสองคนรวมเป็นเจ็ด
ส่วนเด็กนักเรียนหญิงชั้นมสี่นะฮะปัจจุบันอายุสิบหก
ถูกครูเนี่ยกระทำสามคนนะฮะ
ผู้ต้องหาทั้งหมดไปรับทราบข้อกล่าวหาทั้งสองสำนวนคดีแล้ว
แล้วก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งสองสำนวนคดี
ตอนนี้ตำรวจนำตัวส่งศาลนะในขั้นตอนนะฮะในการฝากขังระหว่างดำเนินคดี
ตำรวจชุดทำคดีบอกว่าคดีมีความคืบหน้าเรื่องสำนวนไปร้อยละเจ็ดสิบนะครับ
อ่า ที่แรกมีรายงานข่าวว่าจะลงพื้นที่มาติดตามความคืบหน้าของคดีนะครับ
แต่วันนี้นะครับได้สั่งเร่งรัดมานะฮะ

แต่ว่าเร่งรัดมายังพนักงานสอบสวนที่ดูแลคดี
ให้นำเอกสารหลักฐานทางคดีรายงานความคืบหน้า ไปให้ทราบด้วยนะครับ
ก็มีรายงานว่าทางตำรวจเนี่ยตอนนี้ กำลังเร่งในการรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อให้รอบครอบรัดกลุ่มที่สุดนะครับ
ขณะเดียวกันนายวิรัตศรีมงคลยุติธรรมจังหวัดมุกดาหารบอกว่า
นายสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ก็กำชับมาให้ดูแลเรื่องสิทธิ์ทางกฎหมายต่างให้กับเด็กด้วยนะครับ
นอกจากนี้ยังได้เสนอกองทุนยุติธรรม
เกี่ยวกับเรื่องเงินชดเชยเยียวยาช่วยเหลือเหยื่อด้วยนะครับ
โดยคาดว่าจะได้รับรายละประมาณห้าหมื่นบาท
จะมีการเสนอขอจ่ายเบื้องต้นเป็นค่าใช้จ่าย
หากทางพ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กขอรับการช่วยเหลือเบื้องต้น
กำลังพิจารณาดำเนินการกันอยู่นะครับ
ส่วนการตั้งทนายความในการดูแลรับผิดชอบคดี ของผู้เสียหายกระทรวงยุติธรรม
จะช่วยดูแลให้เพื่อให้ได้รับสิทธิ์ทางกฎหมายทุกด้าน

ขอให้เด็กผู้เสียหายทั้งสองคนมั่นใจได้นะครับ
ทั้งครอบครัวด้วยขอให้มั่นใจได้ว่าจะได้รับความเป็นธรรมทางคดี
และได้รับการคุ้มครองสิทธิ์ทางด้านกฎหมายอย่างแน่นอน
ทีมข่าวก็เดินทางไปคุยกับในแต้มนามสมมุตินะคะ
ที่อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหาร
แต้มคนนี้คุณผู้ชมเป็นเพื่อนสนิทของนายวิพฤษ
ครูสอนคณิตศาสตร์ที่เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาค่ะ
แต้มบอกว่าเป็นเพื่อนสนิทกับนายวิพฤษมาก

เห็นข่าวแล้วตกใจทำอะไรไม่ถูก
โทรศัพท์ไปหานายวิพฤษเมื่อแปดพฤษภาคมที่ผ่านมา
ช่วงที่คุยกันครูวิพฤษคือเสียงเศร้ามาก
แต่คุยได้แป๊บเดียวไม่ถึงนาทีก็วางสาย
จากนั้นก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยจนถึงวันนี้
แต้มบอกว่าเป็นห่วงเพื่อนนะคะ
ซึ่งนายวิพฤษนายแต้มบอกว่าเป็นคนเรียนดี
สอบได้ที่หนึ่งทุกครั้ง นิสัยดีเรียบร้อยร่าเริง
คุยสนุกมีน้ำใจไม่เคยมีประวัติเสียหาย

มีความสามารถในการเล่นดนตรีทั้งดนตรีไทยดนตรีสากล
ในฐานะเพื่อนก็เลยมองว่าสิ่งที่มันเป็นข่าวอยู่
เพื่อนไม่มั่นใจว่ามันจริงหรือเปล่า
แต่เป็นห่วงเป็นห่วงมากกลัวว่าจะทำร้ายตัวเอง
ที่ออกมาให้สัมภาษณ์ในฐานะเพื่อนสนิทแบบนี้ก็เพราะว่า
เรียนมาด้วยกันตั้งแต่เด็กโตมาด้วยกัน
ไม่ได้มีเจตนาจะไปกล่าวหาน้องนักเรียนหญิงที่เป็นผู้เสียหายในทางที่ไม่ดี
แต่แค่อยากจะเล่าในมุมที่เป็นเพื่อนสนิทกับนายวิพฤษที่ตกเป็นผู้ต้องหา
คนคนไม่เคยเจอกรณีแบบนี้ ไม่เคยเจอเรื่องอะไรหนัก
เพราะว่าคือตั้งแต่เด็กแกเป็นคนเรียนดี เป็นคนดี มาตลอดเลย
ผมก็เลยมองว่าสิ่งที่เขาทำมันใช่จริงหรือเปล่า
เป็นห่วงเป็นห่วงที่ติดต่อไม่ได้
กลัวกลัวเพื่อนคิดสั้นไหมพี่?
เอาจริงใจลึกผมกลัว

ก็กลัวเพื่อนคิดสั้นอาจจะทำร้ายตัวเองหรืออะไรต่างนานา

ว่าไม่อยากให้มันความคิดเคลื่อนไปในทางนั้น
ก็กลัวว่านายวิพฤษจะคิดสั้นทำร้ายตัวเองนะคะ
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ที่ปรึกษาเด็กเยาวชนและครอบครัวพร้อมเครือข่าย
ไปที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดมุกดาหารไปคุยกับน้องนักเรียนหญิงผู้เสียหายทั้งสองคนนะคะ

นางทิชานานครที่เป็นที่ปรึกษาเด็กเยาวชนและครอบครัวค่ะ
บอกว่าคดีนี้กลุ่มผู้ต้องหาได้ถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อแบล็คเมลผู้เสียหายด้วย
ผู้ต้องหาทั้งหมดได้รับการประกันตัวออกไปก็เลยเป็นห่วง
เป็นห่วงน้องผู้เสียหายเป็นห่วงครอบครัวของน้องกลัวว่าจะถูกข่มขู่นะคะ
ก็เลยอยากจะเรียกร้องให้ผู้เสียหายก็คือเด็กทั้งสองคนเข้าสู่กระบวนการคุ้มครองพยานเพื่อสร้างความมั่นใจ
รวมถึงเพื่อที่จะเข้าถึงการเยียวยาจากกองทุนยุติธรรมนะคะ
คือเด็กก็คือเด็ก ตอนนี้เด็กตกเป็นเหยื่อ เป็นเหยื่อของครูและรุ่นพี่ สังคมจะต้องไม่ปล่อยให้ผู้ใหญ่กระทำการที่เลวร้ายแบบนี้แล้วลอยนวลไปได้แบบง่ายๆ
นางทิชาบอกว่าตั้งข้อสังเกตแบบนี้ค่ะกรณีนี้ ครูในโรงเรียน ตั้งยี่สิบกว่าคนเกือบสามสิบคน
รวมถึงผู้อำนวยการโรงเรียน ทำอะไรกันอยู่ เหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นปีไม่ระแคะระคายใดๆเลยเหรอ
แต่ก็ชื่นชมน้องนักเรียนหญิงทั้งสองคนที่เป็นผู้เสียหายนะคะที่กล้าออกมาเปิดเผยความจริงให้สังคมได้รับรู้ค่ะ
ก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้ากันต่อไปนะครับ